หลังจากผู้บริโภคหันไปซื้อสินค้าไปช็อปผ่านทางออนไลน์มากขึ้น
ดึงดูดให้ผู้ใช้นั้นสนุกสนานกับการจับจ่ายใช้สอยผ่านทางออนไลน์มากขึ้นติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ ความง่ายในการเข้าถึงสินค้าและการได้รับสินค้าในเวลาอันรวดเร็ว คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Lazada ขึ้นแท่น
อันดับหนึ่งของประเทศไทยภายในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา และยังคงเป็นเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากที่สุดด้วย ปัจจุบันมีผู้เข้าชมสินค้าผ่านเว็บไซต์
และแอปพลิเคชันของ Lazada มากถึง ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านการเยี่ยมชมต่อเดือน มีผู้ขายมากกว่า หนึ่งหมื่น ราย
ร้านค้าเจ้าใหญ่สามารถขายสินค้าได้มากกว่า หนึ่งพัน ชิ้นต่อวัน
โดยจุดขายที่สามารถจัดส่งสินค้าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และเข้าถึงสินค้าได้หลากหลาย จึงสามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ได้อย่างชัดเจน
และเจ้าของสินค้ารายใหญ่ก็หันมาทำตลาดออนไลน์มากขึ้น
ด้วยการหมั่นอบรมผู้ขายพัฒนาแอปพลิเคชันและเว็บไซต์
รวมถึงคัดสรรคุณภาพของสินค้า
และจัดโปรโมชั่นกระตุ้นให้ลูกค้าสนุกกับการจับจ่าย
ปี สองพันสิบห้า เนี่ยเป็นปีที่เราเห็นว่า
เพิ่มขึ้นสูงมากเมื่อเทียบกับปี สองพันสิบ
ซึ่งประกอบไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในปี สองพันสิบห้า นะครับ
เห็นชัดเลยว่าคนไทยเริ่มใช้ช่องทางทางโทรศัพท์มือถือ

มีประชุมอยู่กับลูกค้าแทบจะทุกวันนะครับ
นั่นคือเรามีลูกค้าเราใส่ใจกับลูกค้าอย่างมากนะครับ

นั่นคือสาเหตุให้วันนี้เราเลยมีสินค้ากว่า สาม ล้านชิ้นอยู่บนแพลตฟอร์มของเรา
ช่องทางการชำระเงินเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ลูกค้าเข้ามาช้อปปิ้งและจับจ่ายในเว็บออนไลน์หรือแอปพลิเคชัน
เพื่อให้ลูกค้าได้สนุกกับการช้อปปิ้งออนไลน์มากที่สุด
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน